สวัสดีครับมาเกาะติดสถานการณ์ฝนสถานการณ์ลมรวมไปถึงสถานการณ์คลื่นกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
เพราะว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่า
เราคงต้องจับตาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหลายพื้นที่ทั่วไทย
เพราะว่าตอนนี้มีฝนตกลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
หลายพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดภัยทางธรรมชาติ
วันพรุ่งนี้ภาพรวมจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันหน่อยนะครับ
ในขณะนี้เองปัจจัยหลักที่ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น
ก็คืออิทธิพลของพายุมาเรียถือว่า
ถึงแม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่ได้เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรง
แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำให้กระแสลมจากฝั่งตะวันตกที่เข้ามาสู่เมืองไทยของเรา
หรือว่ามรสุมฤดูฝนในตอนนี้มีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
พายุลูกนี้จะเคลื่อนที่แถวไต้หวันนะครับ
หลังจากนั้นก็เข้ามณฑลฝูเจียนประเทศจีนต่อไป
ใครจะไปบริเวณนางกล่าวตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็ติดตามสถานการณ์พายุลูกนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้กันหน่อยนะครับ
ตั้งแต่เช้าต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำให้คุณผู้ชมดูแถบสีชมพูนี้นะครับ
คือบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝนนี่คือช่วงเช้านะครับ
สังเกตว่าฝนส่วนใหญ่นั้นมีการเรียงตัวยาวตามความแรงของกระแสลมที่พาดผ่านเมืองไทยของเรา
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างนะครับเป็นแบบนี้
หลังจากนั้นถ้าหากคำนวณไปเรื่อยฝนนั้นก็จะค่อยเข้ามามีบทบาท
แล้วก็แผ่เข้าสู่เมืองไทยของเราในหลายพื้นที่
ดังนั้นหลักในวันพรุ่งนี้ฝนอาจจะตกเยอะเป็นพิเศษตั้งแต่ช่วงบ่ายต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำนะครับ
เหนืออาจจะตกน้อยหน่อยแต่ว่าตอนกลางนั้นฝนเยอะเลยทีเดียว
นี่คือภาพรวมฝนปริมาณฝนสะสมจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็พบว่าในบริเวณแถบภาคอีสานเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ที่ติดกับลาวภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอันดามันคือจุดที่ต้องระวัง
ส่วนสถานการณ์คลื่นก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามนะครับ
เพราะว่าคลื่นสูงสามเมตรยังคงเข้ามาประชิดติดแนวชายฝั่ง
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับ
ในวันพรุ่งนี้มีบางช่วงบางตอนที่ภาคตะวันออกอาจจะมีคลื่นสูงสามเมตรเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าพรุ่งนี้มีพื้นที่ไหนบ้างที่มีโอกาสเจอฝนนะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าภาคเหนืออาจจะไม่โดนเยอะเท่าไหร
แต่ก็มีหลายจังหวัดที่ต้องระวังก็ประกอบไปด้วย
กำแพงเพชรพิจิตรพิศนุโลกแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแล้วก็ตากนะครับ
อีสานจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือ
อุดรธานีหนองคายบึงกาลนครพนมสกลนครกาลสินมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีและก็ศรีสะเกษนะครับ
ภาคกลางครับราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานีชัยนาฏนครสวรรค์
ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับประกอบด้วยสะแก้วฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีตราดแล้วก็ปราจีนบุรีครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย นครศรีธรรมราช สุราธานี พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส แล้วก็ชุมพรครับ
ส่วนฝั่งอันดามันจังหวัดที่ต้องระวังก็คือระนองพังงาภูเก็ตตรังแล้วก็สตูลนะครับ
ซึ่งกรุงเทพมหานครก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ก็ได้รับผลกระทบจากแนวฝนที่เข้ามาเกาะตัวบริเวณกลางประเทศเช่นเดียวกันนะครับ
การเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ช่วงเวลาก็จะเหมือนวันก่อนก่อนหน้านี้นะครับ
ก็คือตั้งแต่ช่วงปลายแก่ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงหัวค่ำ
ดังนั้นจะใช้ชีวิตจะเดินทางท่องเที่ยวในระยะนี้ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ